เรื่องของเวทีการเมืองของจริงเนี่ยนะคะนายพุทธิพงศ์ปุณการยืนยัน
ว่าพักพลังประชารัฐเนี่ยไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการไปยื่นให้ยุบพักเศรษฐกิจใหม่
รวมถึงไม่ได้มีการไปจ่ายเงินเป็นร้อยล้านบาทเพื่อซื้อตัวสสงูเห่าด้วย
ส่วนทางด้านคุณมิ่งขวัญแสงสุวรรณประกาศย้ำจุดยืนเดิม
บอกว่าไม่เคยมีความคิดเลยที่จะไปร่วมกับพักพลังประชารัฐนะคะ
นายมิ่งขวัญแสงสุวรรณหัวหน้าพักเศรษฐกิจใหม่เปิดแถลงข่าว
พร้อมกับคณะกรรมการบริหารพรรคยังคงย้ำจุดยืนทางการเมืองค่ะ
ยืนยันว่าไม่เคยคิดไปร่วมงานกับพรรคพลังประชารัฐ

หลังจากที่เขาก็ตกเป็นประเด็นร้อนอยู่ทั้งตลอดทั้งสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ
ฟังเสียงของคุณมิ่งขวัญกันหน่อยค่ะ แต่ตอนนี้มันมีความเห็นแตกออกมาว่ามันมีการมองว่าส่วนหนึ่งก็อยากจะไปรวมกับพลังประชารัฐส่วนหนึ่งก็ยังจุดยืนชัดว่าไม่ พรรคนี้มี ตอบแล้วกันนะ

ท่านพยายามจะถามให้ถามใหม่ถามชัดดีกว่า

คำตอบ เออ

สิครับ จะไปร่วมกับพรรคพลังประชา

ชัดเจนไหมฮะ สังเกตดีๆนะครับ
ผมพยายามถ้าเลี่ยงได้ผมจะไม่เอ่ยชื่อบุคคล

ผมไม่ร่วมงานกับเขาแล้วผมจะไปโหวตได้ไง

ผมไม่ได้เอ่ยชื่อเลยนะพลเอกประยุทธ์
ผมไม่ได้เอ่ยชื่อท่านเลยนะครับ
ย้ำนะคะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะ

ส่วนกรณีเรื่องของผู้สมัครของพรรคยื่นหนัง
สือถึงกรกตให้ยุบพักเศรษฐกิจใหม่

นายมิ่งขวัญและกรรมการบริหารพรรคยืนยันว่า

ศิวาพิรมรัฐบุคคลที่ถูกพูดถึง

พี่ชายของสอสอบัญชีรายชื่อของพัก

ของทางผู้ร้องว่าต้องการอะไรกันแน่ค่ะ

สมาชิกพักเศรษฐกิจใหม่ยื่นยุบพักตัวเอง
ไปสอบถามกับนายพุทธิพงศ์ปุณกัน

ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการถูกกดดัน
จากพรรคพลังประชารัฐเพราะเป็นเรื่องของ
แต่ละพักที่มีการตรวจสอบเฝ้าระวังสมาชิก

เชื่อว่าประชาชนแยกแยะออกว่าข่าวไหนเป็นเรื่องจริง

อยากให้สารรัฐธรรมนูลตีความการคิดคำนวณสอสอแบบบัญชีรายชื่อ
จะได้เป็นบรรทัศน์พร้อมพูดคุยแลกเปลี่ยนถึงศึกภายในที่มีการร้องเรียนกันเอง
ให้หัวหน้าพักขาดคุณสมบัติค่ะเพื่อจะขยับบัญชีรายชื่อ
และบางพักก็ยังมีปัญหาในเรื่องของค่าใช้จ่ายอยู่ด้วยนะคะ